เรื่องของหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีเนี่ย
แน่นอนว่าเขาก็มีการวิเคราะห์ประเมินกัน
เป็นทั้งทีมครูปีชาหรือว่าทีมของลุงจรูนนะครับ
แต่ว่าในฝ่ายของครูปรีชาตอนนี้ที่ออกมา

เขาก็จะมีช่องยูทูปมีการวิเคราะห์เรื่องราวอะไรต่างนานาอยู่แล้ว

แล้วอีกคนนึงก็คือผู้หญิงที่ชื่อฟ้า
เดี๋ยวจะมีเรื่องราวทั้งสองคนให้ท่านรู้จักว่าเออเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ
เอาในส่วนของนายเทิดศักดิ์ก่อนนะครับ
เทิดศักดิ์เนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ก็มีการจัดรายการผ่านช่องยูทูป
แล้วก็วิเคราะห์คดีหวยสามสิบล้านซึ่งยืนยันว่า
เชื่อว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของสลากตัวจริง
แต่ก็มีกระแสข่าวลือว่า
คอยให้คำปรึกษาอยู่ว่าต้องทำยังไงต้องทำแบบไหนอะไรยังไง
พร้อมกับบอกว่าถ้าสำเร็จก็จะมีการแบ่งเงินให้อะไรแบบนี้นะฮะ

แต่ในมุมของผมเนี่ยถ้าถอดกลยุทธ์แล้วนะฮะ
ผมเชื่อตามประจักษ์พยานหลักฐานนะฮะและก็พยาน
และผมชี้ว่าหลักเหตุและผลคดีนี้เนี่ย
มันเหมือนกับ คดีครูจอมทรัพย์ทุกประการนะครับ
จากนั้นเสร็จพอวิเคราะห์ออกไปเนี่ยประมาณต้นหรือกลางเดือนมกราคมเนี่ย
ครูปรีชาเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาเพราะว่าเป็นแฟนคลับ
ผมก็เลยถามครูปรีชาในฐานะสื่อว่าครูปรีชามันเกิดอะไรขึ้น

ผมว่าอ้าวนี่ความจริงที่ครูปรีชาพูดเนี่ยเป็นความจริงที่สื่อไม่เคยรู้เลย
ครูปรีชาก็บอกว่าเขากลัวสื่อไม่อยากจะออกสื่อ
ผมก็บอกว่าจริงแล้วสื่อไม่น่ากลัวหรอก
แต่เขาไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าสื่อมาทางลบกับเขาตลอด
ผมไม่ใช่แค่มั่นใจว่าหวยเป็นของครูปีชา
ผมมั่นใจว่าการกระทำครั้งนี้กระทำเป็นขบวนการ
เกี่ยวข้องกับคนสองอาชีพนะครับเกี่ยวข้องกับความเข้าใจผิด
เรื่องของการทรัพย์ตกกับพื้นแล้วหยิบขึ้นมาแล้ว
หวยเนี่ยต้องเป็นของตนเองโดยไม่ดูหลักกฎหมายเพิ่มเติมว่า
เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นของตนเองซึ่งมีฎีกาอยู่แล้ว
ที่อ้างว่าไปจ่ายค่าบ้านจ่ายหนี้มันไม่ใช่
ผมทราบว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันมีอย่างอื่นที่เกี่ยวข้อง
และจะดูเหมือนกันว่าหลังจากตำรวจกองปราบปราม
ชี้ ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดแล้ว
ผู้กระทำความผิดและขบวนการจะแถไปทางไหนอีก
เราได้รับสื่อเพียงข้างเดียวคือฝั่งของจรูญ
แต่เราไม่รู้เลยนะและผมเรียนให้ให้พวกเราทราบนะครับว่า
หลักฐานที่ครูมีพยานที่ครูมีฝั่งครูมีเนี่ย
มีมาก มีเยอะและมั่นแน่นตึก
ผมทำข่าวคดีอาชญากรรมมาเยอะนะครับ
ทราบว่าพยานหลักฐานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ

และตอนนี้เขารออะไรเขารอขึ้นศาล
พยานหลักฐานทั้งหมดจะอยู่บนศาลและจะเริ่มคลี่คลาย นี่คือนายเทิดศักดิ์นี่ก็มองว่าเรื่องนี้เป็นขบวนการ
แต่ว่ามองคนละมุมนะคือก่อนหน้านี้ว่ากันตรงว่าถ้าคนจะมองว่าเรื่องนี้มีขบวนการเนี่ย ฝ่ายครูปรีชาจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่เป็นขบวนการ
แต่นายเทิดศักดิ์บอกว่าขบวนการเนี่ยคือฝ่ายของหมวดจรูนนี่แหละ ส่วนข่าว

ผมยังไม่เคยเจอหน้าคนที่ชื่อแม่ของฟ้าเนี่ยผมไม่เคยเจอ
ตัวชื่อน้องฟ้าเนี่ยนะครับเขาเป็นแฟนคลับที่มาเจอผมหนึ่งครั้งนะครับครั้งเดียวแค่นั้นเอง

นะและส่วนแบ่งที่ว่าเนี่ย จนถึงขณะนี้เนี่ยเป็นความเชื่อ
ความเชื่อว่าอะไรความเชื่อว่าทรัพย์ตอนนี้มันอยู่ที่ครูปรีชา
พอใครออกมาพูดในทางมุมของครูปรีชาสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ก็จะถูกโจมตี